ที่เรื่องราวของฟุตซอลทีมชาติไทยนะครับ
วันนี้ก็จะลงแข่งขันถือว่าต้องเป็นนัดสำคัญแล้วนะครับ
ก็จะพบกับหมู่เกาะโซโลมอนในศึกฟุตซอลชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบเอ็ด
ซึ่งถือว่านัดนี้สำคัญนะครับต้องชนะเท่านั้นเพื่อโอกาสในการเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนะครับ
ความพร้อมของทีมฟุตซอลทีมชาติไทยนะครับ
เตรียมลงสนามพบกับหมู่เกาะโซโลมอนในศึกฟุตซอลชิงแชมป์โลกนะครับ
นัดสุดท้ายแล้วลงแข่งขันเวลาสี่ทุ่มตามเวลาประเทศไทยนะครับ
โดยมีเงื่อนไขเดียวเท่านั้นนะครับต้องเก็บสามคะแนนให้ได้
เพื่อโอกาสเข้ารอบสิบหกทีมสุดท้ายโดยโค้ชหมีรักพลสายเนธงามครับ
หัวหน้าผู้ฝึกสอนกล่าวว่าสำหรับเกมกับหมู่เกาะโซโลมอน
ต้องเก็บสามคะแนนให้ได้ซึ่งถ้าเล่นได้ตามแผนแล้วก็มาตรฐาน
อยู่ในฟอร์มการเล่นของไทยก็น่าจะผ่านได้นะครับ
สิ่งสำคัญเลยก็คือต้องมีวินัยแล้วก็สมาธิในการเล่น
เพราะว่าหมู่เกาะโซโลมอนเนี่ยมีผู้เล่นที่สูงใหญ่แล้วก็แข็งแรงหลายคนด้วย
เกมลุกก็ต้องรวดเร็วนะครับในการเจอกับโซโนมอน
ส่วนสภาพทีมครับตอนนี้ไม่มีใครบาดเจ็บ
ก็มีเพียงสุภวุฒิเถื่อนกลางที่ ตึงเล็กน้อยนะครับ
แต่ก็น่าจะพร้อมสำหรับเกมนี้ด้วย นะครับเกมนี้ก็ถือว่าสำคัญมากนะครับ
สำหรับทีมโตเล็กไทยมีเงื่อนไขนะครับระบุว่า
หากทีมชาติไทยชนะหมู่เกาะโซโลมอนที่กี่สกอร์ก็ตาม
ก็จะสู่ผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ
ซึ่งอย่างแย่ที่สุดคือการเข้ารอบในฐานะทีมอันดับสามที่ดีที่สุดสี่ทีมแน่นอน
เนื่องจากคู่แข่งอันดับสามในกลุ่ม เอ แล้วก็กลุ่ม เอฟ
ผลงานยังเป็นรองทีมชาติไทยนะครับในกรณีนี้ที่ทีมชาติไทยต้องวัดเข้ารอบในฐานะทีมอันดับสามนะครับ
ครับอย่างไรก็ตามนะครับหากต้องการเข้ารอบเป็นที่สองของสายในกลุ่ม สี่ นะครับ
ก็ต้องลุ้นให้ทีมชาติไทยทำประตูครับใส่หมู่เกาะโซโลมอนเยอะๆนะครับ
เพราะว่าถ้าคะแนนเท่ากันเนี่ยก็จะมีการวัดประตูได้เสีย
ในกรณีที่โปรตูเกตเนี่ยชนะโมร็อกโกซึ่งหากชนะเพียงแค่หนึ่งประตูนะครับ
ทีมไทยเองต้องชนะหมู่เกาะโซโลมอนถึง เก้า ประตูด้วยกันนะครับเพราะ
ก่อนเกมโมโรโกเองมีสี่แต้มมีลูกได้เสียเนี่ยบวกอยู่หกนะครับ
ส่วนไทยมีหนึ่งแต้มมีลูกได้เสียเนี่ยลบอยู่สามนะครับ
นอกจากนี้นะครับหากทีมชาติไทยเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้าย
ได้อีกครั้งก็จะสร้างประวัติศาสตร์อีกครั้งหนึ่งนะครับที่สามารถเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายได้เป็น
ครั้งที่สามติดต่อกันนับตั้งแต่ในปี สองพันสิบสอง ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพ
สองพันสิบหก ที่โคลัมเบียแล้วก็ครั้งนี้นะครับส่วนโค้ชหมี
รักพลสายเนธงามเนี่ยก็อาจจะเป็นกุนซือคนไทยคนแรกนะครับที่พาทีมเข้าถึงรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายได้นะครับ
กลับไปดูที่ฟุตบอลหญิงกันบ้างนะครับมิโยโอกาโมโตะนะครับ
หัวหน้าผู้ฝึกสอนฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยก็นำฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยลงสนามฝึกซ้อมเป็นครั้งสุดท้าย
ก่อนที่จะลงแข่งขันฟุตบอลหญิงชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกนัดแรกพบกับทีมชาติมาเลเซียในช่วงค่ำวันนี้นะครับ
การฝึกซ้อมครั้งนี้ก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งสภาพอากาศที่มาเลเซียตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณยี่สิบห้าองศาเซลเซียสนะครับ
หลังการฝึกซ้อมศิลาวันอินตามีนะครับกัปตันทีมกล่าวว่ามาเลเซียเป็นทีมที่ดีแต่ไม่ถึงกับยากจนที่ไทยจะผ่านไปไม่ได้นะครับ
หวังว่าไทยจะเก็บชัยชนะมาฝากแฟนบอลชาวไทยทุกคนให้ได้นะครับ นอกจากนั้นศิลาวันก็ยังพูดถึงการทำงานร่วมกับโค้ชมิยะนะครับ
ซึ่งถือว่าเป็นโค้ชชาวญี่ปุ่นคนแรกของวงการฟุตบอลหญิงก็ได้เรียนรู้เทคนิคต่างๆทั้งในแล้วก็นอกสนาม
จะนำประสบการณ์ที่เคยไปฟุตบอลโลกถึงสองครั้งมาช่วยทีมแล้วก็อยากพาทีมอ่า
ทีมหญิงไปแข่งฟุตบอลโลกเป็นครั้งที่สามนะครับ สำหรับฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยมีโปรแกรมจะทำการแข่งขันฟุตบอลหญิง
ชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกนัดแรกพบกับมาเลเซียในวันที่ สิบเก้า กันยายนหรือว่าวันนี้นะครับ
เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาประเทศไทยนะครับ ครับก็จะถือว่าเป็นแมตช์แรกในรอบสองปีเลยนะครับ
สำหรับทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยเพราะว่าก็ติดในเรื่องของโควิด สิบเก้า มาที่ผ่านมาด้วยนะครับ
สวัสดิแคทนครราชสีมาเอฟซีที่แพ้สองนัดแรกนะครับ
ยังไม่มีแต้มเปิดบ้านครับต้อนรับการมาเยือนมังกรโล่เงินโปรลิเทโล
ที่มีหนึ่งแต้มจากสองนัดก็ยังไม่ชนะใครเหมือนกันนะครับ
ด้านโค้ชโจธีรศักดิ์โพอ้นกุญซือของนครราชสีมาหวังสามแต้มในเกมนี้นะครับ
แนวลุกที่พร้อมจะลงสนามก็มีมาโคซาฮาเนอามาดูออตาล่าแล้วก็ควาเม่คาริคารีนะครับ
ด้านโค้ดอ้นรังสรรวิวัชชัยโชคกุญซือของทางโบริเทโลนะครับ
ก็จะนำทีมชุดเก่งเลยนะครับมีธีรเทพวิโนไทยเอวานโดปาลิสตาแล้วก็อาทิตย์บุตรจินดาลงลาดข่ายในเกมนี้นะครับ
ติการพบกันของทั้งสองทีมนะครับในฤดูกาลที่แล้ว
เลขแรกเนี่ยนครราชศรีมาชนะโปรลิเทโลสี่ต่อศูนย์นะครับ
ส่วนเลขที่สองเนี่ยโปรลิสเสมอกับนครราชสีมาศูนย์ต่อศูนย์นะครับ
ในบ้านของโปรลิสเทโรนะครับซึ่งนครราชสีมาเองก็ยังไม่เคยแพ้โปรลิสเทโรเลยนะครับ
ที่สนามเฉลิมพระเกียรติแปดสิบพันศาในการเจอกันในไทยลีก
นับตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า นะครับ
ก็ดูโปรแกรมกันอีกทีนะครับสำหรับไทยลีกหนึ่งนะครับ
หกโมงทั้งสองคู่ครับวันนี้ติดตามกันได้ครับ
นครราชสีมาพบกับโพลิสเทโลแล้วก็อีกคู่หนึ่ง
สุพรรณบุรี เอฟ ซี พบกับ พี ที ประจวบ เอฟ ซี นะครับ
ครับส่วนโปรแกรมไทยลีกสองนะครับ เอ็ม ร้อยห้าสิบ แชมเปี้ยนชิพนะครับ
พบกับชัยนาธอนบิลนะครับ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีรา
วี เอฟ ซี พบกับนครปฐมยูเนเต็ด